เฉือนชนะไป สาม ประตูต่อ สอง

เรียนได้เจอกันรู้สึกว่าจะต้องกลับมา

แบบนั้นก็ได้

อังกฤษที่มาชมเกมการแข่งขันของทีมรัก
แล้วก็กลับบ้านพร้อมกับความประทับใจ
ที่ทีมรักของตัวเองคว้าชัยชนะได้
เช่นเดียวกันกับแฟนบอลชาวญี่ปุ่นอีกกลุ่มนึง
ที่มาเยือนโรงละครแห่งความฝันเป็นครั้งแรก
ไปฟังความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ

โจ Okay. Yeah. Uh, what

ใครเป็นคนเช่นเดียว

ส่วนเยาวชนในโครงการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ที่ได้มาฝึกทักษะลูกหนังกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็มีโอกาสได้ร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานในเกมนัดดีด้วย
ขณะที่แฟนปีศาจแดงชาวไทยส่วนหนึ่ง
ก็ถือโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศที่ตัวเองใฝ่ฝันว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
ว่าจะต้องมาดูเกมการแข่งขันถึงติดขอบสนามให้ได้
แล้วก็ยังถ่ายรูปกับรูปปั้นของเทอร์เซอร์อเล็กโฟกุสันนะคะ
อดีตกุญซื้อระดับตำนานผู้สร้างความสำเร็จให้กับสโมสรแห่งนี้
ยาวนานกว่า ยี่สิบหก ปีเป็นที่ระลึก
ซึ่งเราจะไปปิดท้ายด้วยความคิดเห็นของแฟนปีศาจแดงชาวไทยกันค่ะ

ก่อนเกมเรามั่นใจอยู่แล้ว เราคิดว่าจะชนะอยู่แล้ว

แต่เด็กนี่แหละฟิตสุดยอด เยี่ยม อืมแล้วผลผล

ได้ดีครับ ไปลื่นล้มหน้ากรรมการอะไรอย่างเงี้ยครับ สนุกมาก
กับการจับฉลากมาเจอลิเวอร์พูลในยูโรปาลีกครับ มั่นใจแค่ไหนครับ โอ้ย
หมูเลยครับ กินหมูครับยูโรปาลีก